สวัสดีครับ ถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์คุณผู้ชม
สภาพอากาศสัปดาห์นี้น่าจับตามองอย่างต่อเนื่องนะครับนอกจากอุณหภูมิความร้อนที่ร้อนแรง
ตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมาสัปดาห์นี้มีการคาดการณ์ว่าหลายพื้นที่
อาจจะต้องเผชิญกับความแปรปรวนของลักษณะอากาศอีกครั้ง
อาจจะต้องเจอกับฝนฟ้าขนองฟ้าร้องฟ้าผ่ารวมไปถึงลูกเห็บตกด้วยนะครับ
เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเรามาตรวจสอบพร้อมๆกันกับระบบพยากรณ์อากาศของ

เพราะว่าตอนนี้หนึ่งปัจจัยหลักที่ส่งผลต่อลักษณะอากาศในเมืองไทยของเราก็คือ
บริเวณหย่อมความร้อนที่ปกคลุมตั้งแต่บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางนะครับ
อกจากนี้เองบริเวณตอนกลางของประเทศ
ว่าจะเป็นพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกรวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
ก็ยังคงได้รับอิทธิพลจากกระแสลมตะวันออกเฉียงใต้ที่หอบความชื้นมาปกคลุมบริเวณดังกล่าว
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยแหละครับถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเลยทีเดียวที่ทำให้ภาพรวมทั่วไทย
มีอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัดในบางพื้นที่ในช่วงกลางวัน
อุณหภูมิเฉลี่ยตั้งแต่วันนี้คำนวณต่อไปจนถึงวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับ
พบว่ายังคงทรงครับสูงสุดยังอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส
แต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับกลางสัปดาห์ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก
คาดการณ์ว่าจะมีมวลอากาศเย็นระลอกใหม่จากประเทศจีน
แผลลงมาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานแน่นอนครับการแผลลงมาในครั้งนี้
มาเจอเข้ากับบริเวณที่มีอากาศร้อนอยู่แต่เดิมจึงทำให้เกิดความแปรปรวนลักษณะอากาศเกิดขึ้นได้นะครับ
นี่คือเหตุการณ์พายุฤดูร้อนมีทั้งฝนตกหนักลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่า
หลังจากนั้นอุณหภูมิจะเย็นลงประมาณ ห้าถึงเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานภาคตะวันออกรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคกลาง
จนถึง ยี่สิบหก อย่างที่บอกไปแล้วครับภาคอีสานภาคกลางรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
มีโอกาสที่จะเจอฝนฟ้าขนองใครที่จะวางแผนทำกิจกรรมในช่วงกลางวันต้องตรวจสอบสภาพอากาศเป็นพิเศษ
ในขณะที่บริเวณทางตอนบนอย่างภาคเหนือนะครับตอนนี้สถานการณ์หมอกควันไฟป่าทวีความรุนแรงอย่างต่อเนื่อง
เป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาตรวจสอบพร้อมกันนะครับ
แม่ฮ่องสอนเชียงรายเชียงใหม่ลำปางแพร่พะเยาแล้วก็ตากค่าฝุ่นละอองตอนนี้อยู่ในระดับที่ส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตนะครับ
แน่นอนครับนอกจากไฟป่านั้นจะทำให้เกิดหมอกควันไฟป่าแล้ว
ไฟป่ายังถือว่าเป็นหนึ่งปัจจัยนะครับที่ทำให้ตอนนี้สถานการณ์ป่าไม้ไทยดูน่าหดหู่เหลือเกินนะครับ
เพราะว่าจำนวนป่าไม้ลดลงอย่างต่อเนื่องนี่คือภาพเปรียบเทียบ
ป่าไม้เมื่อสิบปีที่ผ่านมาพื้นที่สีเขียวคือบริเวณที่มีป่าไม้นะครับ
สังเกตว่าลดลงอย่างเห็นได้ชัดป่าไม้ลดลงแบบนี้ส่งผลกระทบเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงหลายต่อหลายเรื่องนะครับ
โดยเฉพาะอุณหภูมิความร้อนที่เราต้องเจอตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยแหละครับ
ถือว่าเป็นหนึ่งสิ่งที่นำมาย้ำเตือนทุกคนให้ช่วยกันดูแลรักษาป่าไม้ไทยในวันนี้นะครับ
เนื่องในวันป่าไม้โลก ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ก็อยากที่จะให้ทุกคนนั้นช่วยกันดูแลรักษาผืนป่าสีเขียวของไทยให้รุ่นลูกรุ่นหลานของเราต่อไปครับ
ทั้งหมดนี้คือจับตาเตือนภัยครับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ